อย่างที่บอกแหละว่าเข้าหน้าฝนแล้วเข้าเดือนหกแล้ว
ฝนก็ตกแล้วแต่บางที่ก็ยังแรง

ถ้าเกิดว่าที่ไหนยังแรงเนี่ยเขาก็จะมีการทำพิธีขอฝนใช่ไหม

อย่างที่จังหวัดพยาวแห่งนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ตอนนี้เนี่ยฝนมันยังไม่ค่อยตกต้องตามฤดูกาลเท่าไหร่

ได้ผลหรือเปล่าเดี๋ยวไปดูกันค่ะ
เต็มที่ทำให้ชาวบ้านที่เป็นเกษตรกรในบางพื้นที่เนี่ยยังคงเดือดร้อนมาก
อย่างที่นี่ค่ะตำบลแม่นาเรือจังหวัดพยาวอืม
คือชาวบ้านที่นี่เขาก็เลยร่วมมือร่วมแรงร่วมใจกันจัดงานสืบสารประเพณีโบราณขึ้นมา
ประเพณีที่บอกก็คือแห่ช้างเผือกตามความเชื่อที่ว่า
จะเป็นการขอฝนจากเทวดาให้ฝนเนี่ยให้น้ำฝนมันไหลโปรยปลายลงมาตกต้องตามฤดูกาลนั่นเอง
โดยภายในพิธีเนี่ยเขาจะมีการนำช้างเผือกช้างเผือกที่เป็นช้างที่ชาวบ้านสร้างขึ้น
ลักษณะแบบนี้คุณผู้ชมไม่ใช่ช้างเผือกจริงแต่เป็นช้างเผือกตัวน้อย
ที่ชาวบ้านเขาร่วมกันสร้างขึ้นนำมาขึ้นรถเพื่อทำการแห่เวียนไปรอบหมู่บ้านทั้งเก้าหมู่บ้าน
พร้อมด้วยมีการตีคล้องตีกลองตีชิงตีฉาบคอยสร้างเสียงเพลงบันเลงจังหวะสนุกตลอดเส้นทางกันไปแบบนี้นะ
เท่านั้นยังไม่พอนะคะตลอดเส้นทางเนี่ยจะมีชาวบ้านออกมาร่วมใส่ปัจจัยเพื่อทำบุญ
เป็นการเสริมสิริมงคลให้กับตัวเองด้วยนะคะ หลังจากที่แห่ช้างเผือกไปรอบหมู่บ้านครบทั้งเก้าหมู่บ้านแล้ว ครับ
ในวันถัดไปค่ะชาวบ้านเนี่ยก็จะไปร่วมกันทำพิธีสวดขอฝนกับเจ้าพ่อขุนน้ำที่ต้นน้ำห้วยน้ำแหง
หลังอ่างเก็บน้ำสรรป่าศักดิ์เท่านั้นเป็นอันเสร็จสิ้นพิธีค่ะ
ก็ถือได้ว่าเป็นประเพณีที่เป็นประเพณีโบราณเลยนะคะ
สำหรับตำบลแม่นาเรือที่เขาทำมาตั้งแต่โบร่ำโบราณหลายชั่วอายุคน
แล้วก็ยังคงสืบทอดมาจนถึงปัจจุบันนี้
อย่างที่บอกนะว่าเป็นประเพณีโบราณ
แต่ว่าเขาจะใช้ช้างเผือกที่เป็นช้างจำลองที่สร้างขึ้นมา
เพื่อทำการแห่ไปรอบหมู่บ้าน
แต่แต่แต่แต่แต่แต่ไปเพราะว่ามีดนตรีมีคล้องมีอะไรต่างด้วย
คือได้ความสนุกสนานความรื่นเริงแล้วก็เป็นความเชื่อเรื่องขอฝน
ทำให้เทวดาบันดาลให้ฝนตกต้องตามฤดูกาล
เกษตรกรพี่น้องพ่อพ่อพ่อค้าแม่ค้าจะได้ทำมีทำกินกันได้ เอาถ้าฝนไม่ตกก็เอาฝนกรุงเทพไปบ้าง

ตกตอนรถติดตลอด
รู้หรือเปล่าว่าคนจะเลิกงานตอนนี้
ตกตอนเลิกงานทุกวัน